ต้องสงสัยจอดอยู่ในโรงเรียนพระแม่มารี
ตรงเขตสาธรณ์แล้วก็ตรวจสอบผู้ครอบครอง
พบว่าเป็นนายวัฒนาภูจริตอายุสามสิบปี

ซึ่งถูกตำรวจนครบานวัดพระยาไกร
อนุมัติสารอาญากรุงเทพใต้ออกหมายจับ

หลังจากชุดสืบสวนตำรวจนครบาน๕
แล้วก็ชุดสืบสวนตำรวจนครบานวัดพระยาไกร

พบข้อมูลว่าเป็นผู้ลงมือก่อเหตุบุกเดี่ยว
ใช้ปืนชิงทรัพย์ธนาคารธนชาติสาขาบางโคล่

ก็ได้เงินสดไป สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท
เมื่อวันที่ เจ็ด กันยายนที่ผ่านมานะครับ

นพสินภูลสวัสดิ์รองผู้บังคับการ
สืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาน
ได้เรียกประชุมติดตามความคืบหน้าคดี
หลังจากที่ตำรวจได้นำกำลังเข้าตรวจ
ค้นห้องพักนายวัฒนาในซอยเย็นจิต
เพราะว่าเข้าของเครื่องใช้ยังอยู่ครบถ้วน
แล้วก็พบกระสุนปืนจุดสามแปดจำนวนสามนัด
รวมถึงเสื้อผ้าที่ใช้ในวันก่อเหตุด้วยนะครับ

วัฒนาเป็นช่างซ่อมบำรุงของแมนชั่น

เจ้าของบอกก็เป็นคนดีนะไม่ได้เกเรอะไรนะฮะ
แต่ว่าไม่รู้ว่ามีความเดือดร้อนเรื่องของเงิน

ก็มอบหมายหน้าที่ให้เก็บเงินค่าเช่าห้องให้

ก็บางครั้งบอกว่านำเงินไปเล่นการพนันจนหมดตัวเหมือนกัน

ให้ตัดสินใจมาก่อเหตุดังกล่าวนะครับ

ผู้บัญชาการตำรวจนครบานเปิดเผยครับว่า

ขี่รถจักรยานยนต์ที่ใช้เป็นภาษณะ

ภายในโรงเรียนพระแม่มารารีถนนจันทร์เขตสาธรณ์
ซึ่งตำรวจแล้วก็พลตำรวจโทสานิทมหาธาวรเอง

เสื้อคลุมที่ถูกเก็บไว้ใต้เบาะที่นั่ง

ทราบว่านายวัฒนามักจะขับรถ
เข้าออกที่โรงเรียนแห่งนี้เป็นประจำ

จึงขับรถเข้าไปโดยง่าย

เข้ามาที่โรงเรียนแห่งนี้ได้ง่ายนักนะครับ
เพราะว่าจริงแล้วมันต้องมีอะไรในการตรวจสอบ

ขณะเดียวกันเชื่อว่าจากการรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด
เชื่อว่าจะสามารถจับกลุ่มตัวได้เร็วนี้
ขอให้ผู้ต้องหาออกมามอบตัวกับตำรวจ
ดีกว่าถูกไล่ล่าไม่มีที่สิ้นสุด
พร้อมฝากเตือนไปยังผู้ให้ที่พักพิงคนร้าย

ฐานให้ที่พักอาศัยกับผู้ต้องหา
มีโทษจำคุก สอง ปีปรับ สองพัน บาท
หรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะครับ